กับบ้านนี้นะคะสามยอดกุมารนี่นะคะ
ก็เป็นลูกนะคะของกายฮารุ
ช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะก็หากิจกรรมทำกันน่ารักจริงค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูนะคะเขาแบบว่าพาน้องหมาไปอาบน้ำ
แต่ว่าน้องหมาบ้านนี้คุณผู้ชมดูนะคะนี่ขวบเดียวนะ

ตัวใหญ่มากนะคะนี่คุณแม่เขาเขียนแคปชั่นแซวไว้เลยนะคะ
บอกว่าเนี่ยจ่ายเงินค่าอาบน้ำหมาตัวเดียวนะคะ
แต่ลูกได้เล่นน้ำอีกสามคน

เรียกว่าฝึกความรับผิดชอบไปด้วยนะคะ

ทำไงรู้ไหมคะลูกนะคะเขาไม่อยู่เฉยค่ะ

เขาใช้เวลาในการฝึกซ้อมมุกนะคะ

ฝึกมาเป็นอย่างดีสำหรับบ้านนี้